เบียร์ตกเกลื่อนกระจายถนนเลยนะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าชุมสายโทรศัพท์บางภูนอำเภอเมืองปฐุมธานี
รังเบียร์แตกระจายเต็มถนนถึงแม้มันจะมีผ้าคลุมแต่มันตกลงมาจากรถแล้วมันก็ตกลงไปบนถนน
ส่งผลให้รถติดยาวหลายกิโลนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเก็บกวาด
แล้วก็กวาดเศษแก้วเศษขวดต่างออกจากผิวการจราจร
นายชันชัยแสงชัยแสงหานอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกเบียร์ก็บอกว่า
ขับมาจากทางด้านของบางครูวัดจะไปส่งแถวรังสิตนี่แหละ
ช่วงโค้งเนี่ยระบบพวงมาลัยมีปัญหาไม่สามารถจะควบคุมได้
รถก็เลยเสียหลักนิดนึงนะฮะแล้วก็รังเบียร์ที่อยู่บน บรรทุกด้านหลังเนี่ยก็เทลงไปครับ
เมืองต้นตำรวจปากครองรังสิตก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
เชิญตัวคนขับไปให้ปากคำที่โรงพักแล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้เกิดการกีดขวางการจราจรนะครับ